ลาลาเบลนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะล่าสุดเมื่อตอนสามทุ่มครึ่ง
สารอาญาธนบุรีได้มีการออกไหมจับน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วในสามข้อหา
ตอนแรกน้ำอุ่นก็อยู่ในคอนโดโอ้โหนักข่าวก็ลุมกันไป
เขาไม่ออกจากคอนโดเลย ไม่ออกแต่ดันไปดูในไลฟ์ของนักข่าวบางสำนัก
คนเข้าไปด่ากระหน่ำกันโอ้โหไม่สำนึกเลยทำไมเลวอย่างนั้นช่วยอย่างนี้
สุดท้ายตอนสักประมาณตีหนึ่งตำรวจบุกเอาไปเอาตัวขึ้นรถไป
แล้วก็ไปที่สอนอเรียบร้อยแล้วนะฮะไปดูเรื่องของการออกหมายจับกันก่อน
และการอัปเดตคร่าวในช่วงนี้ก่อนนะฮะช่วงสามทุ่มที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนสนบุคโลนะฮะได้รวบรวมหลักฐานยื่นต่อสารอาญาธนบุรี
นะฮะซึ่งเมื่อพิจารณาหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
สุดท้ายศาลออกหมายจับน้ำอุ่นในสามข้อหา
หนึ่ง นวงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สองพาไปเพื่อกระทำอนาจารย์สามก็คือกระทำอนาจารย์
สามข้อหาข้อหาแรกเหมือนจะหนักที่สุดนะฮะ
นวงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นะฮะทีมข่าวเราก็เนี่ยฮะไปซุ่มอยู่ที่คอนโด
นะฮะอยู่ที่คอนโดนี่เลยนะไปปักหลักเฝ้ารอความเคลื่อนไหว
น้ำอุ่นจะออกมาไหมจะมีคนเข้าไปบุกจับน้ำอุ่นไหม
ตั้งแต่สารออกหมายจับก็ไปถามรอปภรอปภยืนยัน
น้ำอุ่นยังอยู่ในห้องภายในคอนโดไม่ได้หลบหนีแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตำรวจสนบุคโลก็ส่งสายสืบเนี่ย
ไปเฝ้าตลอดเวลาอย่างใกล้ชิดพอสื่อมวลชนย้ายไปประจำการอยู่ที่สอนอแทน
เพื่อรอการทำข่าวอาจจะมีการนำตัวน้ำอุ่นกลับมาที่นี่ในคืนนี้
คือคืนที่ผ่านมาหรือเปล่านะฮะปรากฏว่าสักตีหนึ่งคุณผู้ชม
พอตีหนึ่งกว่าเนี่ยนะฮะตำรวจฝ่ายสืบสวนของนครบานแปดบุกเข้าไปเลยครับที่คอนโด
ขึ้นรถยนต์แล้วก็นำตัวไปที่กองบังคับการสืบสวน
สอบสวนนครบานแปดซึ่งอยู่แถวราชบุรณะ
ทำการบันทึกการจับกลุ่มตามขั้นตอนก่อนจะคุมตัวเข้าห้องสืบสวนทันทีนะครับ
โดยเช้าวันนี้แหละนะฮะทางด้านของพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานแปดก็จะไปสอบปากคำน้ำอุ่นด้วยตัวเอง
ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนี้แหละเราจะได้เห็นความเคลื่อนไห
เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่านักข่าวเราเนี่ยนะไปประจำการที่สอนอแล้ว
ถ้ามีการแถลงข่าวมีการสอบประคำเสร็จแล้วความเคลื่อนไหวอย่างไร
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบซึ่งตลอดทั้งรายการของเราวันนี้
เราจะก่อติดเรื่องของคดีของลาลาเบลแล้วก็น้ำอุ่นตลอดทั้งรายการเลย